ส่งท้ายปีเลยกับชื่อเรื่องก็สะดุดหูแล้วนะ
ชื่อว่าจำเนียนวิเวียนโตมอนแล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะ
สองนักแสดงหนุ่มรูปหล่อจากเรื่องนี้
เล็กธีรเดชแล้วก็พี่บอยปกรณ์มาโปรโมทด้วย
จะเป็นยังไงนั้นไปติดตามค่ะ
คือเห็นหน้าสองคนนี้ดิฉันก็เลือกไม่ถูกแล้วเอาจริง
ทำไมดิฉันไม่ได้โอกาสแบบนี้บ้างทำไมดิฉันไม่ได้เจอของเขาบ้าง
เมื่อวานเนี่ยมีโอกาสเจอแล้วคือต้องบอกว่าสับสนจริงนะ
ถ้าเป็นชมพู่เนี่ยก็เลือกไม่ถูก
เขาบอกว่าโคจรมารับบทจิโกฮิปสเตอร์ลงจอเงินร่วมกันเป็นครั้งแรกค่ะ
สำหรับพระเอกหน้าหนวดบอยปกรณ์แล้วก็อเล็กธีรเดช
ภาพยนตร์ชื่อชวนสะดุดหูจำเนียนวิเวียนโตมอน

วิเวียนโตมอนก็คล้องจองกันนะ
เป็นภาพยนตร์แนวแอคชั่นคอมมาดี้ค่ะจากฝีมือผู้กำกับสายฮา
หนุ่มเนี่ยบอกเลยว่าบทบาทที่ทั้งคู่ได้รับค่ะ
เป็นบทบาทที่แปลกใหม่สอดแทรกทั้งบทบู๊แล้วก็มุกฮา
เพียบตลอดทั้งเรื่องเลยนะคะ
เนื่องจากว่าทั้งคู่มีภารกิจสำคัญที่จะต้องพิชิตหัว
ใจของสาวชมพู่อารยาที่มารับบทนางเอกในเรื่องนั่นเองค่ะ
ซึ่งก็ต้องตามลุ้นกันนะคะว่าบทสรุปของความรักสายฮาแบบนี้จะจบลงยังไงค่ะ
นอกจากนี้นะคะทั้งสองหนุ่มก็ไม่หวั่นด้วยค่ะว่า
คุณผู้ชมจะติดภาพพร้อมกับยกตำแหน่งพระเอกสายฮาให้กับทั้งคู่ไป
เพราะว่ามองเลยว่านักแสดงเนี่ยคืออาชีพที่ต้องมอบความสุขให้กับคุณผู้ชมแล้วก็ต้องเล่นได้ทุกบทบาทค่ะ
เรื่องจำเนียรวิเวียนโตมรนะครับผมก็คือชื่อเรื่องมันก็มาจากตัวละครหลักทั้งสามตัวของเรื่องนี้ก็คือผมเป็นจำเนียรครับแล้วก็วิเวียนคือพี่ชม
เนี่ยเป็นเพื่อนกัน อยู่ในแก๊งเดียวกัน อ่า คือพี่ชมวิเวียนเนี่ย
เราสองคนก็เลยพยายามเปลี่ยนตัวเองเป็นคนดีเพื่อจีบพี่ชมใช่คือคือเราเจอพี่ชมแล้ว

เป็นมวยแบบมวยหยงชุนอย่างเงี้ย กลัวคนจะติดภาพเป็นพระเอกแบบสายฮาไหมหรือว่าเราชอบ
ก็ดีนะเราก็สนุกดีอะ
เราก็ดีใจที่ได้มอบความรอยยิ้มครับ
ครับผมใช่เพราะว่าอย่างอย่างจำเนียนนิเวียนตัวมอเนี่ย

ก็อยากให้ทุกคนเข้าไปชมกันเยอะครับ เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง และรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง กด subscribe ไทยรัฐทีวีนะคะ ตรงนี้ค่ะ กดเลยค่ะ กดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการ ดีๆ อีกต่อไปแล้วคุณจะไม่ พลาดชมรายการดีๆ อีก ต่อไป